คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่นครปฐมนะฮะ
วัยรุ่นสองกลุ่มไม่รู้ปัญหาหัวใจหรืออะไรยังไง
แล้วไปเจอกันที่ร้านหมูกระทะ ค่ะ
ที่ฝั่งของคนตายเขาทำงานอยู่นะครับ

ใช้มีดออกมาไล่แทงไล่ฟันกัน
แล้วมีคนหนึ่งเสียชีวิตนะฮะ
นี่แหละครับเป็นช่วงที่กู้ภัยมาช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับ
น้องที่เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบเจ็ดปีนะฮะ
ชื่อน้องธนงศักดิ์นะครับ
ถูกวัยรุ่นคู่อริสองคนเนี่ย
บุกมาที่ร้านหมูกระทะที่ทำงานพาสไทม์อยู่นะครับ

นี่เจ้าหน้าที่ช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็รีบนำตัวส่งโรง
กำแพงแสนนะฮะเมื่อคืนนี้นะฮะที่นครปฐม แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุนะครับตำรวจสพกำแพงแสนไปตรวจสอบเนี่ย
เป็นร้านหมูกระทะในพื้นที่หมู่สิบตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสน
จังหวัดนครปฐม ผู้เสียชีวิตทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่นะครับ
เป็นพนักงานของร้านนะฮะจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ข้างข้างร้าน
ธนงศักดิ์นี่ถูกแทง รอยถูกแทงเข้าสีข้างทะลุปอดนะฮะ
สามแผลด้วยกัน มีเพื่อนอีกคนนึงชื่อภูวเมศ
อายุสิบเจ็ดปีเท่ากันเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ของร้านเหมือนกัน
ถูกแทงแต่ว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ นี่ท่านหนีเข้าร้านไม่ทัน
นี่อาจจะตายได้เหมือนกันนะคนนี้เขาบอกนะครับ
คนก่อเหตุมีสองคนนะครับอ่าบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีมีดตกอยู่สามเล่มผู้ก่อเหตุมีสองคน
คือบารมีอายุสิบเจ็ดบาดเจ็บเล็กน้อยกับธนพลอายุยี่สิบสอง
อันนี้ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ คนที่แทงธนงศักดิ์เสียชีวิตคือธนพลนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมานี่มีดนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ความคืบหน้าของเหตุการณ์ คุณระวีการแก้ววิจิตรน้องเลิฟ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไปนะครับที่ร้านหมูกระทะที่เกิดเหตุ
ก็ยังมีคราบเลือดร่องรอยต่างอยู่แถวรั้วของร้านนะฮะ
พื้นข้างร้านก็มีกองเลือดอยู่ด้วยนะครับอ่า
แม้จะพยายามทำความสะอาดกันไปแล้วนะนี่หลักฐานตรงรั้วตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับ คุณระวีการได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เมื่อคืนนี้สามทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะเป็นช่วงร้านปิดนะฮะ
พนักงานของร้านก็เริ่มกลับบ้านกันแล้ว
แต่ว่าทางธนงศักดิ์ผู้เสียชีวิตกับภูเมฆคนเจ็บ
ช่วงนั้นเขายังยืนอยู่แถวหน้าร้านนะครับแล้วจะมีวัยรุ่นผู้ก่อเหตุสองคน
คือบารมีกับธนพลเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดข้างร้าน
ข้างร้านตรงซ้ายมือนะฮะ อ่าหน้าร้านคือตรงฝั่งที่นี่
แล้วทางฝั่งของคนเจ็บเขาก็เดินมานะฮะ สองคนที่อยู่ข้างร้าน
เหมือนกับคุยอะไรกันอยู่พักหนึ่งนะฮะ จน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
สองฝ่ายก็ทีนี้ก็เริ่มชกต่อยกันแล้วนะครับอ่าพอชกต่อยกันทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวาย
แล้วก็มีคนนี่เอามีดออกมาแทงกันแล้วนี่เห็นไหมฮะ เออนี่ฮะ อืม
มีจังหวะหนึ่งฝั่งคนก่อเหตุพยายาม ปีนรั้ว ของร้านเนี่ยเป็นรั้ว เตี้ยตรงนี้ฮะ
ข้ามไปข้ามมาอยู่แถวนี้ นี่เข้ามาแล้วก็ ออกไปอีก
คือลักษณะเหมือนกับจะตามนะฮะ เพราะว่าภูเมฆคนเจ็บเนี่ย
ที่เขาถูกแทงด้วยเขาก็หนีเข้าไปในร้าน คนก่อเหตุก็พยายามจะ ปีนตามไปตามมาว่าจะไปทางไหนเห็นไหมฮะ
สุดท้ายเนี่ย ภูเมฆก็ วิ่งหนีเข้าไปทางหลังร้านนะฮะ
ส่วนธนงศักดิ์ถูกแทงเสียชีวิตนะครับ ล้มฟุบอยู่แถวข้างร้าน
นี่กล้องวงจรปิดหลังร้านนะฮะภูเมฆนะฮะที่ว่าจะเข้าทางข้างไม่ได้นี่ถูก
ฝั่งนั้นเนี่ยดักไปดักมาอยู่ก็เลยวิ่งมาทางหลังร้าน
นี่ฮะ ส่วนตัวคนก่อเหตุสองคนเนี่ย ก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าไล่ตามไม่ทันคือธนงศักดิ์ถูกแทงล้มฟุบตรงนั้นแล้วเขาเสียชีวิตนะฮะ
ภูเมฆนิ่งวิ่งหนีไปทางหลังร้านสองคนนี้บารมีกับธนพลเนี่ยไล่ตามไม่ทัน
ก็เลยพากันขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
โอ้โหน่าเชื่อนะ นี่ตายหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขี่ออกไปนะครับ อืม ค่ะ
เจ้าของร้านหมูกระทะนะครับบอกกับคุณระวีการว่าที่ร้านเนี่ยก็จะมีเด็กนักเรียนนักศึกษามาทำงานพาร์ทไทม์หลายคนนะฮะบางคนก็มาสมัครงานเองบางคนก็พ่อแม่ทำงานที่ร้านอยู่แล้วก็มาขอทำงานเพื่อหารายได้ช่วงปิดเทอม
อย่างน้องที่เสียชีวิตคือน้องธนงศักดิ์เนี่ยเพิ่งสิบเจ็ดปีนะครับเพิ่งมาทำงานได้แค่สามวัน
ภูเมฆนี่ทำงานมาปีกว่าแล้วนะฮะอายุสิบเจ็ดเท่ากันทั้งคู่ก็ขยันอารมณ์ดีนะ ชอบพูดคุยสนุกสนาน นะครับ
แล้วเพิ่งทราบจาก ภูวเมธนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อกับแม่แท้ๆเขาแยกทางกันที่มาทำงานเนี่ยคือมาทำกับแม่เลี้ยงแม่ บุญธรรม ค่ะ
เพื่อหางานเพื่อหาเงินเรียนนะครับทำมาปีกว่านะครับไม่มีพฤติกรรมเกเรนะครับส่วนน้องที่เสียชีวิตทางภูเมธไม่ได้ชวนมาทำงานแต่มีเพื่อนของภูเมธอีกคนนึงเขาชวนมาทำงาน
เพราะว่าเขาต้องการหาเงินพิเศษช่วงปิดเทอมเพิ่งมาทำได้สามวันนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรตอนมาทำงานก็ดูเรียบร้อยดี
ส่วนพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป ขณะเดียวกันช่วงที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ ทางเจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนอกร้านนะฮะเป็นตอนร้านปิดร้านอ่าร้านปิดแล้วนะครับลูกค้าก็ออกจากร้านหมดแล้วปิดไฟหมดแล้วนะฮะก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วด้วยซ้ำก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครั
เห็นคู่กรณีสองคนพยายามจะดึงประตูจะปีนข้ามรั้วเข้ามาในร้าน
แต่เปิดประตูไม่ได้นะฮะ ปีนข้ามมาแต่เปิดเข้าไปข้างในไม่ได้
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์เนี่ยหลบหนีไป
ครูเขาวิ่งอ้อมอ้อมอ้อมช่วงนี้ไปข้างหลัง
ใช่เพราะเราปิดตรงนี้เขาเขาจะโดดข้ามเขาคงจะโดดไม่ไหวเพราะ
เพราะโดนแทงไปแล้วตัวน้องตัวน้องที่นอนตรงเนี้ย
ป้าไม่เห็นตอนแรกก็ไม่เห็นเขาเลยไม่เห็นว่าเขานอนอยู่ตรงนี้
ทีนี้พอพอน้องภูเขาบอกว่าป้าเพื่อนนู่นนอนกองอยู่ตรงนั้นนะ
อะไรอย่างเงี้ยพอพอสองคนนั้นไปแล้วใช่ป่ะ
ป้าก็เลยป้าก็เลยดึงประตูทางนี้วิ่งมาเจอน้องนอน
ก็ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงอะก็เลยก็มันมีผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยเขาขี่รถมา
ก็เลยข้อความช่วยเหลือเขาว่าให้เขาก็เลยบอกว่าแนะนำให้แจ้งตำรวจ
อ่าทีนี้คำถามมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณระวีการก็นี่ฮะ
ได้คุยกับเพื่อนรุ่นน้องของธนพลชื่อเล่นชื่ออิตนะอ่า
คนที่แทงธนงศักดิ์จนเสียชีวิตเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยอ่า
นี่อิดนะฮะขวามือนะฮะธนพลมือแทง เขาบอกว่ามีคนก็คืออ่า
เพื่อนเขาเนี่ยชื่อชิคเก้นนะส่งแชทข้อความมาให้อิดดู
ลักษณะเป็นการ แนะนำผู้หญิง คนหนึ่งให้กับอิดชิคเก้นนี่ก็คือบารมีอะ
ที่ไปพร้อมกับกับธนพลเมื่อวานเนี้ย ใช่ค่ะคือหลายคนก็ถามมาว่าเอ๊ะ
มันเป็นสีเศร้ายังไงตรงไหนแบบไหนเหรอคือมันมีประเด็นเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
คืออันนี้เป็นแชทที่ชิคเก้นคุยกับผู้หญิงนะ
ผู้หญิงที่เอามาแนะนำให้อิดอะอ่า
เป็นการคุยกันแบบเรียกฝ่ายหญิงว่าที่รักเนี่ยที่รักจ๋านอนยังครับ
มีการโทรคุยกันหายไปไหนแล้วก็พอก่อนนอนก็เออฝันดีบอกฝันดีมีการพูดคุย
มีการส่งคลิปอืมอะไรบางอย่างมาให้ชิเก้นด้วยครับ
เออชิเก้นก็เหมือนกับแนะนำผู้หญิงเนี่ยให้อิด เออ แนะนำคนนี้ต่อให้อิด
ทั้งทั้งที่ก็เพิ่งจะคุยกับคนนี้ไม่นาน อืม
อันนี้ก็เริ่มงงแล้วหนึ่งนะ นี่งงแล้วหนึ่งนะนี่เนี่ย
นอนได้แล้วฝันดีนะตัวเองคือเอายังไงมันเหมือนเป็นแฟนกันอะพี่
ดูจากชิคเก้นคุยกับผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ควรจะไม่น่าจะแนะนำอะไรต่อให้อีก
ฝันดีนะฝันถึงพี่ด้วยนะครับที่รักอยากกอดแล้วเนี่ยคือมันอืม
แต่เหมือนกับว่าเขาส่งข้อความนี้มาให้อิดดูอะ ใช่
ลักษณะแนะนำผู้หญิงคนนี้ให้อิด อ่าซึ่งอิดก็บอกว่าเอ้ย
อันนี้อันนี้มีมีคลิปคือมีผู้หญิงใส่ส่งคลิปมาให้ดูด้วย
แต่ขออนุญาตถมดำไว้นะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมดำนั่นน่ะครับ
มันมันมันดูไม่ได้มันมันให้ดูไม่ได้ อะ มันสิบแปดบวกอะ
เออขอแนบผมดำไว้ละกันทีนี้พออิตเห็นแชทเนี่ย
อิดก็บอกกับชิเก้นชิเก้นเป็นรุ่นน้องไง
บอกเราไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนี้เท่าไหร่ก็คุยเล่นสนุกเฉย
คือคิดว่าชิเก้นอาจจะส่งมาให้อิดดูหรือเปล่าว่าพี่ผมคุยกับผู้หญิงคนนี้อยู่นะ
อ๋ออิดหรือเปล่าอิดอายุยี่สิบสองชิคเก้นอายุสิบเจ็ด
อันนี้ก็เป็นภาพที่อิดวีดีโอคอลกับผู้หญิง
คนที่คุยกับชิเก้นนั่นแหละ ชิเก้นอาจจะถามอิดว่าอ๋อพี่เคยคุยกับคนนี้
ผมก็คุยอยู่นะเอออะไรอย่างเงี้ยอิตก็เลยบอกทำนองว่าเอ้ยคุยเล่นสนุกสนุก
ไม่ได้คิดอะไร แล้วฝ่ายหญิงชวน งงฝ่ายหญิงชวนอิดนะ อ่าแล้วยังไงต่อ
ไปกินหมูกระทะ แล้วบอกพี่ชวนชิคเก้นมาด้วยนะ เออ อ่า อ่าแล้วยังไง
ก็ไปเขาก็ไปกันพอไปถึงเสร็จปุ๊บปรากฏว่า ภูก็คือหนึ่งในฝั่งคนตายอะ
ภูมาคุยกับชิเก้นบอกให้ลบแชทให้ลบคลิปที่ผู้หญิงส่งให้กับชิเก้น

มาร้านหมูกระทะที่ภูกับภูเขาทำงานอยู่

ภูก็ทำงานที่นี่ด้วยทำทั้งคู่เลย อ๋อ
ภูมาถึงปุ๊บภูก็รู้จักกับฝ่ายหญิงด้วยไง
แล้วก็อยู่ฝั่งคนตายใช่ไหม ภูก็เดินมาคุยกับคุยกับชิเก้นเลย
บอกเฮ้ยลบแชทให้หน่อยดิแต่ชิเก้นตอบว่าไม่รู้

ตอนนั้นเนี่ยอิดในฐานะรุ่นพี่และมาด้วยกันกับชิเก้น
ก็เห็นว่าเชคเก้นสู้ไม่ไหวเลยจะเข้าไปช่วย
จากนั้นฝั่งของภูก็คือฝั่งคนตายมีอาวุธมีด
ก็เข้ามารุมต่อยแล้วก็ฟันอิด
ก็มีมีดเหมือนกันอิดก็เลยใช้มีดแทง
ภูเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปคุยกับชิเก้น
ส่วนนายธนงศักดิ์ที่มาทำงานร้านหมูกระทะที่เป็นเพื่อนกันอะ
ก็ถูกแทงตายถูกไหมคะอืมซึ่งธนงศักดิ์เนี่ย
ได้ข้อมูลมาว่าคนที่แนะนำให้ธนงศักดิ์มาทำงานร้านหมูกระทะ

คือความจริงแล้วในภาพในกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย
มันจะมีหญิงสาวคนหนึ่งแต่ว่าตำรวจเขา
รู้จักกับทุกคน รู้จักกับทุกคนที่อยู่ที่ร้านหมูกระทะนี้เลย

ผู้หญิงชวนอิดแล้วบอกอิดให้ชวนชิเก้นมาด้วย
ซึ่งผู้หญิงก็คุยกับอิตและชิเก้นทั้งคู่
เรียกมาเสร็จปุ๊บผู้หญิงรู้จักกับภู

ให้มาทำงานที่ร้านหมูกระทะร้านนี้ด้วย
แล้วก็แทงกันตายคาร้านหมูกระทะนี่แหละ

แต่นั่นแหละก็เป็นว่าคุณก็ไปแทงเขาตายนั่นแหละอิดอะ

แม่บอกว่าลูกแม่ถูกเพื่อนหลอกให้ตามไป
เพราะเรื่องผู้หญิงจนกลายเป็นฆาตกรฆ่าคน

ลูกแม่ก็ยอมรับตรงเลยว่าผมแทงจริงแต่ที่ผมแทง

ก็คือรุ่นน้องถูกทำร้ายและสู้ไม่ไหว
แล้วอีกฝ่ายก็ปรีเข้ามาทำร้ายผมด้วย

แม่ไม่ได้บอกว่าลูกแม่เป็นคนดี

ไปฆ่าลูกเขาตาย ปวดใจมากเลยเก้นเก้นหลอกแม่หลอกลูกแม่ให้ ให้ไปเหมือนให้ไปฆ่าคนอะคำว่าฆ่าคนตายเนี่ยมัน อืม ไม่มีคำพูดเลยเพราะ เราก็เลี้ยงลูกมาด้วยคนเดียวนะตัวคนเดียวนะ เราก็ไม่เคยสอนให้ลูกทำร้ายใครเพราะลูกก็จะบอกว่าแม่บอกว่าอย่า
ทำร้ายใครก่อนแต่ถ้าโดนทำร้ายก็ต้องสู้

ใจไหมลูก มันก็ต้องหลังชนฝาไงก็คือบอกว่า
ถ้าเขาไม่ตายอิดก็ตาย ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยอิดกับชิคเก้นก็ยังไม่ได้มอบตัวนะคะ
ขี่รถพากันหนีไปยังพื้นที่บ้านตัวเองที่ตะมนต์ทุ่งขวางก่อน
น่ะก็เจ็บกันทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับฝั่งคน
ธนงศักดิ์คนตายเนี่ยธนงศักดิ์ตายภูก็เจ็บถูกไหมคะตอนที่สู้กัน
ฝั่งอีกกับชิเก้เองก็บาดเจ็บเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่าก็มีมีดกันทั้งสองฝ่าย
ก็หนีไปแต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่ถูกฟันนะคะทั้งคู่ก็เลยโทรหาแม่ให้พาไปโรงพยาบาล
แล้วก็ประสานผู้ใหญ่บ้านติดต่อตำรวจให้เข้าไปจับกลุ่มที่โรงพยาบาล
ข้อหานะคะโดนข้อหาร่วมกันทะเลาวิวาสร่วมกันพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาฆ่าผู้อื่น
ส่วนสาเหตุตกลงเรื่องนี้จริงแล้วมันเกิดเพราะอะไรกันแน่ใช่ไหมพี่อุ๋ย
ตำรวจบอกว่า เดี๋ยวรอให้การก่อนแล้วกันนะรอคนเจ็บรอฝั่งคนเจ็บแล้วก็รอทุกฝ่ายเนี่ย
รักษาตัวกันแล้วมานั่งสอบปากคำกันอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่เบื้องต้นมุ่งประเด็นให้หนักเลยที่ปมชู้สาวเพราะมีพยานเป็นผู้หญิงวัยสิบสี่ปี
ที่เป็นคนชักชวนผู้ก่อเหตุมาที่จุดเกิดเหตุอ่า
ทีมข่าวเราก็ไปเดินทางไปเจอกับพ่อฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาด้วยนะคะ
แต่ทางครอบครัวก็บอกว่ายังไม่สามารถชี้แจงอะไรได้
บอกแค่ว่าใครจะกล่าวหาก็กล่าวหาไป
เรายังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะต้องรอคุยเรื่องคดีกับตำรวจก่อนค่ะ
คือผมว่าจะเป็นน้องหนูวัยรุ่นหรือว่าจะคนโตก็แล้วแต่เนี่ย
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ
ถ้าจะบอกว่าสภาพแวดล้อมมันพาไปเขาพาผมไปก่อเหตุ
เขาพาผมไปผมจำเป็นต้องทำสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราอะ

จะดีจะเลวเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นใช่ไหม